จากทุ่งสงศ์ไปเพชรบูรณ์กันครับคุณผู้ชมครับ
เพราะว่าชาวบ้านเขาเอาเครื่องเส้นไหว้กัน
เพียบเลยครับไปร่วมพิธีบวงสวง

บรรยากาศที่วัดอรัญญาวาส
อำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรชบูรณ์นะครับ

แห่เข้าร่วมพิธีบวงสวงสมโพธิ

พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองที่ชาวบ้านนับถือกันมานาน
โอกาสนี้ชาวบ้านไม่ยอมพลาดในการส่องหาเลขครับ
พากันไปนั่งมุงดูขันน้ำมนต์
ที่ผ่านการประกอบพิธีแล้ว
หวังจะนำเลขไปเสี่ยงโชคตามความเชื่อ
บางคนยังดูไม่ทันยังตีไม่ออก
เอาโทรศัพท์มือถือมาถ่ายภาพเก็บไว้
แล้วก็ส่งต่อไปให้คนรู้จักตีให้

ก็แล้วแต่ใครจะมองเห็นนะครับคุณผู้ชมครับ
จึงมีตัวเลขที่แตกต่างกันออกไปครับ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณ

สำหรับการออกผลรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลนะคะ

อำเภอบางไซจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
คุณเห็นไหมชาวบ้านก็แวะเวียนไปโอ้หนูน้อยจ๋าน่ารักจังเลย
แล้วนั่นน่ะฟักทองเข้าไปแก้บนกันเต็มเลยอะคุณนะคะ
ไปแก้บนพ่อปู่ฤษีพรหมเมษกับกุมารเจ้าสัวเหงนะคะ
แล้วมีนักเสี่ยงโชคเนี่ยพากันส่องหาเลขเด็ดที่
น้ำตาเทียนในอ่างน้ำมนต์ฤษีเนรด้วยนะคะ
แล้วตัวเลขทั้งหมดเนี่ยเขาทำพิธีเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ

ฉันบอกที่สามตัวไม่มีละกันคือ

วันเกิดผมเลขเดียวกันกับวันเกิดตัวเอง